เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้กันก่อนนะคะหน้าบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดหนองคายค่ะ
มีผู้ชายคล้ายพระเลยแต่งตัวคล้ายพระมากพี่อุ๋ย ครับ
แต่เมานะเมาแล้วมาอารวาสโวยวายอยู่หน้าบ้านหลังนี้
ไปดูคลิปกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาเฉลยว่าตกลงใช่พระหรือเปล่า

ไม่ไม่คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร เอา มานี่ผม คุยเลยครับ ปล่อยปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน

พระครับใครครับ เป็นพระหรือเปล่า

นี่เจ้าของบ้านก็ถามว่า ใช่พระหรือเปล่า ครับ

เจ้าของบ้านก็ถามกลับไปอีกแล้วใส่อะไรมาเนี่ย
ก็คือมันคล้ายพระไหมพี่อุ๋ย
คือนุ่งผ้ามาแบบสีส้มสีเหมือนจีวรพระ

ก็เลยอยากจะให้ตำรวจหรือว่าฝ่ายปกครอง

บ้านหนองบัวตำบลกวนวันอำเภอเมืองหนองคายนะคะ

ไปถามผู้โพสต์ค่ะนางสาวจุติพร
บ้านอยู่ห่างจากวัดปฐุมพนารามห้าสิบเมตร
บอกว่าเริ่มแรกเนี่ยนะคะบ่ายสามโมงสิบแปดกันยายน

แฟนเธอก็ไปขอร้องว่าเบาเสียงลงหน่อยได้ไหมไม่สบาย
วัดบอกว่าเป็นประเพณีจะตีกลองทุกวันพระ

ตะโกนโวยวายด่าทออยู่หน้าบ้านแล้วพยายามจะปีนรั้วเข้าไปในบ้านด้วย
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แต่เหมือนเขาพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนเมา
เลยแจ้งตำรวจสพเวียงคุก
ก็มีผู้ใหญ่บ้านนะคะขี่รถจักรยานยนต์มารับตัวไป
จริงแล้วเธอบอกว่าอย่าเพิ่งไปรอตำรวจก่อนแจ้งตำรวจไปแล้วแต่เขาไม่รอนะคะ
ตำรวจมาถึงก็เลยอะงั้นไปบ้านผู้ใหญ่บ้านกันเลยก็แล้วกัน
แต่กลายเป็นว่าผู้ใหญ่บ้านบอกไม่รู้เรื่อง
คือตัวเจ้าของบ้านบอกว่าไม่อยากปล่อย ไปอะ อยู่ ไกลห่างกันมา
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้เพราะถ้าไม่ดำเนินการกับผู้ชายคนนี้
แล้วถ้าวันไหนเธออยู่บ้านคนเดียวเป็นผู้หญิง
แล้วถ้าเกิดมาก่อเหตุมาก่อกวนอีกเธอก็กลัวนะคะ
กังวลใจกังวลเรื่องของความปลอดภัย
ดันผู้ชายคนนั้นจนขึ้นรถไป ไปเราเลยบอกว่าทำไมคุณทำแบบนี้อะ ทำไมคุณทำแบบ
นี้ ตำรวจกำลังจะมาแล้วเราบอกคุณแล้วว่าให้คุมตัวผู้
ชายคนนั้นให้สงบสติอารมณ์ตรงนี้ก่อน อ่าเพราะอะไรเพราะเรา
กลัวว่าถ้าเขากลับไปแล้วเขาย้อนกลับมาอีก แล้วผู้ใหญ่บ้านเป็นญาติกันกับเขาไหมคะ เขาน่า
จะรู้จักกันแหละในความรู้สึกเรานะความเป็นธรรมอยู่
ตรงไหน ทีนี้ไปที่วัดนิดนึงนะคะวัดปทุมพนาราม
ชาวบ้านก็รอประชุมกันอยู่มีท่านเจ้าอาวาสวัด
เจ้าคณะตำบลมีตำรวจด้วยมีผู้ใหญ่บ้านด้วยผู้ใหญ่สมบัติ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็ได้รับแจ้งจากวัยวัชกรและสับปะเหร่อ
มีคนมาต่อว่าพระก็ไปห้ามก็ไปเคลียร์
บอกมันค่ำแล้วพอกลางคืนก็ได้รับแจ้งว่า

พอไปว่าก็เหมือนกับไม่ใช่พระแต่ใส่ผ้าเช็ดตัวสีส้ม
นี่ค่ะ ก็เหมือนกับไปอารวาสโวยวายที่ทำไมบ้านหลังเนี้ย
บ่นทางวัดว่าตีกลองเสียงดังเขาก็เลยไปโวยวายบ้านนี้
แต่ไม่ใช่เป็นพระนะแค่นุ่งผ้าเช็ดตัวสีเดียวกับจีวรพระเลย
ตัวเจ้าของบ้านที่เป็นผู้เสียหายนะคะแล้วทางตำรวจเขาก็พยายามจะคุยกันนะคะ
สุดท้ายเนี่ยเหมือนกับว่าก็มาหาข้อยุติกันดีกว่า
ส่วนใหญ่ไม่พอใจทางฝั่งเจ้าของบ้านอะว่าเออไปดูหมินทางพระเขา
ไปว่าทางวัดอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
ตามที่ผมได้รับ รับแจ้งความว่าด่าทอ ข่มขู่ ว่าจะเอาตำรวจมาจับพระ
นะครับตามที่ผมได้ยินนะครับอันนี้ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ผ้าเช็ดตัวเป็นสิ่งที่ซื้อมาใช้ได้
ใครจะใช้สีอะไรมันเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้ใช่ไหมครับ
เขาเป็นคนธรรมดา คนธรรมดาเขาไม่พอใจที่ว่า
บุคคลที่กล่าวหาเขานี่มาด่าทอว่าเขาเป็นคนพุทธ
พูดง่ายๆเขาเป็นคนพุทธนับถือศาสนาพุทธ
ในเมื่อพระโดนด่าศาสนาโดนดูหมิ่น
เขาย่อมแสดงอาการเพราะความเมา
ผมก็ได้ตักเตือนแล้วก็เอาเขากลับไปนอน
ก็เนี่ยค่ะเหมือนกับว่าเขาไม่พอใจ
ที่ทางบ้านหลังนี้ไปโวยทางวัดว่าตีกลองเสียงดังเกินไป
โวยวายสุดท้ายก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
ช่วงเย็นผู้ชายคนที่ไปโวยวายหน้าบ้าน
กับตัวเจ้าของบ้านสองสามีภรรยาค่ะ
สุดท้ายก็จะไปขอขมาทางวัดทั้งคู่
เพราะว่ามันก็ทำให้ทางวัดเสื่อมเสียชื่อเสียง

พรุ่งนี้ก็ปัญหาน่าจะยุติลงได้